คือเป็นอดีตเจ้าวาดวัดเนินกระชายที่สุโขทัย

ท่านเลื่อยท่านหั่นพระพุทธรูปทองเหลือง

สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัยไปตรวจสอบ บัญชี ค่ะ
ไม่มีแล้วครับเงินเกลี้ยงบัญชีฮะ
นี่คือพระพุทธรูปที่ผมบอกเมื่อสักครู่
ตำรวจสพกงไกรราชจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ติดตามและควบคุมตัวนายวิโรธพวงขจร
อายุสี่สิบแปดปีหรืออดีตพระวิโรธ
เจ้าวาดวัดเนินกระชายมาศึกนะครับแล้วก็ควบคุมตัวมาสอบสวน
หลังก่อเหตุตัดประตูเหล็กของวัดฮะ
ไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่า
ชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวกันบุกไปที่กุฏิ
แล้วยังไปเจอเรื่องราวสะเทือนใจก็คือ
เห็นชิ้นส่วนของพระพุทธรูปทองเหลืองไม่ต่ำกว่าแปดองค์ถูกเลื่อย
ถูกชำแหละเป็นชิ้นชิ้นวางกองไว้เตรียมขายฮะ
นะครับพันธบทเอกสมชายชำนิ
ท่านผู้กำกับการสพกงไกรราชเปิดเผยบอกว่า

เขาให้การรับสารภาพบอกว่าเขาทำจริงทำเอง

คือเตรียมจะเอาไว้หลอมใหม่เขาว่างั้นนะ
ตำรวจจึงแจ้งข้อหารักทรัพย์ทำลายทรัพย์สิน
ซึ่งเป็นปูชนีวัตถุของวัดและเสพยาเสพติด

ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่นายวิโรธไม่พูดอะไร
ก้มหน้าก้มตาแล้วเข้าห้องควบคุมตัวไป
บรรยากาศที่วัดเนินกระชายมีชาวบ้านกว่า สองร้อย คนทีเดียว
ไม่น้อยเลยนะฮะมาร่วมประชุม
แล้วก็ตรวจสอบทรัพย์สินของวัดนะครับ
กับพระครูสุพัฒนโสพลเจ้าคณะอำเภอกงไกรราช
และนางสาวอนงจันช่องท่านรักษาการ
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัย
เรื่องต้นทราบว่าขณะที่นายวิโรธเนี่ยนะครับเป็นเจ้าอาวาสอยู่เนี่ย
จะบริหารจัดการทรัพย์สินแต่เพียงผู้เดียว
ทรัพย์สินของวัดเนี่ย ซึ่งเงินของวัดล่าสุดในบัญชี
คุณผู้ชมครับไม่เหลือไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวฮะ
ท่านรักษาการผู้อำนวยการสำนักพุทธสุโขทัยเนี่ยบอกว่า
สำนักพุทธเนี่ยจะเข้ามาตรวจสอบทรัพย์สินของวัดทั้งหมด
ว่าจะเป็นพระพุทธรูปสิ่งก่อสร้างข้าวของเครื่องใช้
โดยจะทำเป็นบัญชีทรัพย์สินของวัดให้เป็นไปตามกฎหมาย
แล้วก็จะแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ด้วยครับ
อบทรัพย์สินของวัด เช่นมีพระพุทธรูป
กี่องค์หน้าตักแต่ละองค์หน้าตักเท่าไหร่ปางอะไร
ทรัพย์สินของวัดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
ชีธนาคารของวัดมีกี่นะคะมี
ฝากธนาคารเท่าไหร่

ชาวบ้านตะบนป่าแฝกนะครับที่บ้านอยู่ติดกับวัด
เล่าบอกว่าโอ๊ยชาวบ้านเขารู้พฤติกรรมของนายวิโรธมานานแล้ว
แต่มันไม่มีหลักฐานจะเอาผิดไง
ชาวบ้านส่วนใหญ่พาลูกหลานไปอุปสมบทและทำบุญกันที่วัดอื่นแทนแล้ว

เพราะว่าชาวบ้านบอกเสื่อมศรัทธาในตัวเจ้าอาวาส

ตอนนี้ดีใจที่นายวิโรธถูกดำเนินคดีครับ